คุณผู้ชมคะรัฐบาลขอเชิญชวนปวงชนทุกหมู่เหล่านะคะในวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ได้ร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ
และในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสเสด็จออกณสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท
เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
สำหรับกรณีเรื่องของพระราชพิธีนะคะ ทางกอรพระราชพิธีก็ได้เชิญชวนประชาชน
ให้เข้าชมความงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ที่ท่าราชวรดิตวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้
นอกจากนี้ก็มีการโชว์การบินโดรนแปรอักษรเทิดพระเกียรติที่จะบินสลับกันขึ้นแปรขบวนแล้วก็ไล่เรียงแสงสีบนท้องฟ้า
อย่างเป็นระเบียบในวันที่ หก พฤษภาคมด้วยนะคะ
พลเรือตรีธานีแก้วเก้าผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนทหารเรือ
ได้เปิดเผยหลังการประชุมกอรพระราชพิธีว่า
กองทัพเรือได้จัดเตรียมสถานที่ให้ประชาชนได้ชมความงามและถ่ายภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงไปจนถึง สองทุ่มค่ะ
แต่ในวันที่ห้าจะเปิดให้ชมได้ถึงเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
ชมกันได้ที่ท่าราชวรดิตก็ขอให้ประชาชนที่เข้าชมแต่งกายอย่างสุภาพด้วยค่ะ
ด้านนายพิสิทธิมิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับบอกว่า
จะมีโชว์การบินโรนแปรอักษรเทิดพระเกียรติสองชุด
เป็นชุดใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ลำ แปรอักษร หก ภาพ
เป็นภาพที่ประเทศไทย เป็นภาพแผนที่ประเทศไทยธงชาติ
อักษรคำว่าราชวงศ์จักรีเลขสิบไทย
พระปรมพิไทยย่อวปรพระบรมชายาลักษณ์รอสิบ
และอักษรคำว่าทรงพระเจริญค่ะ
ส่วนชุดเล็ก หกสิบแปด ลำแปรอักษรเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย
ช้างและดอกราชพฤกษ์สลับกันขึ้นบินแปรขบวน
และไล่เรียงแสงสีบนท้องฟ้าอย่างเป็นระเบียบ

ซึ่งในเวลาหนึ่งทุ่มของวันที่หกพฤษภาคมค่ะ

จะถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้รับชมกันด้วยนะคะ